รู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่ณัฐชาค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ตื่นเช้ามาหลายคนสัมผัสได้ถึงสภาพอากาศเย็นๆจากอุณหภูมิที่ลดลงนะคะ
ส่วนวันนี้เรามีเรื่องมาเตือนกันค่ะสำหรับพี่น้องภาคใต้มีสิบจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักค่ะคุณผู้ชมได้แก่จังหวัดชุมพรนราธิวาสสงขลาระนองปัตตานีพังงาสุราษฎร์ธานีภูเก็ตนครศรีธรรมราชและกระบี่ค่ะซึ่งในระยะนี้นะคะจากการตรวจสอบเราพบว่ามีลมตะวัน